คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยค่ะประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะคะ
ที่อายุทยามันมีเหตุยิงกันอีกแล้วครับคราวนี้เนี่ยวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บสามคนค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นี่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะกันยิงกัน
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอรถคันนี้ค่ะเป็น อีซูซุดีแม็กซ์สีขาว
แล้วรอยกระสุนทะลุประตูทะลุกระจกด้านข้างคนขับ
เป็นรูพุนเลยอะนับดูทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรู
แล้วก็ไปเจอนายวิโรธชูสร้อยอายุสามสิบปีโดนยิงเข้าที่หัว
อาการสาหัสเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกสองคน
คือนางสาวกัลยาไผ่ด้วงอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นายเจษดาบ้านสร้างอายุยี่สิบสามปีรวมแล้วคนเจ็บทั้งหมดสามคน
แล้วหน้าอู่ซ่อมรถยนต์อยู่ตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เจอนายทิติพงศ์ภาควัฒน์อายุห้าสิบหกปียืนถือปืนลูกซองยาวก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่
นายทิติพงศ์เนี่ยให้การรับสารภาพนะบอกว่าผมเนี่ยแหละ
เป็นคนยิงใส่รถคันนี้เองเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่ในบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันหน้าร้านร้านที่เป็นอู่ซ่อมรถ
ผมออกมาดูเห็นว่าลูกผมกำลังจะถูกวัยรุ่นคู่อริทำร้ายร่างกาย
ผมเป็นพ่อนี่ผมทนไม่ได้
ก็เลยคว้าปืนลูกซองมายิงใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นไปนัดหนึ่ง
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาเคยมาหาเรื่องลูกชายผมก่อนหน้านี้รอบนึงแล้ว
พอมารอบนี้อีกด้วยความเป็นพ่อค่ะ
ปกป้องลูกก็เอาอาวุธปืนเนี่ยที่ตำรวจถืออยู่เนี่ยนะ

แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่าลูกของผู้ก่อเหตุกับกลุ่มคนเจ็บ
เขาเปิดอู่ซ่อมรถเหมือนกัน

เป็นการท้าทายกันไปท้าทายกันมาเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยก็ย้อนมาหาเรื่องอีกรอบนึง
พ่อก็คือนายถิติพงศ์เห็นเหตุการณ์
ปกป้องลูกทำให้อีกฝ่ายนึงได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทพีรกุลแฝงฤทธิ์หลง
สารวัตรสอบสวนสพบังปะอินเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องเรียกตัวนางสาวกรยา
แล้วก็นายเจษดาที่นั่งมากับรถเนี่ยไปสอบสวน
เพราะว่าสองคนได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ
ต้องเอาผู้บาดเจ็บไปสอบสวนแล้วฮะ
ด้านนายเจษดาก็เปิดเผยข้อมูลออกมา
ว่าทำไมถึงไปมีเรื่องกับอีกกลุ่ม
จนกระทั่งถูกยิงก่อนแล้วก็พ่อของเขา

ด่ากันไปด่ากันมาเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถเนี่ย
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งรถเพื่อจะไปเคลียร์
กับนายพลวัฒน์นายพลวัฒน์เนี่ยคือลูกของนายธิติพงศ์

เสร็จแล้วมีนายเจษดาเป็นคนกลางค่ะ
ลงไปเปิดลงไปเปิดเคาะประตูรั้วสังกษี
ทีนี้ก็เถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมา

ก็คือเรียกนายถิติพงศ์ให้ลงมาแล้วก็ให้หยิบปืนลงมาด้วย
จากนั้นคุณผู้ชมก็เลยมีการยิงกันใส่รถ
แล้วในรถนั้นเนี่ยก็มีทั้งนายวิโรธนายวิรัติ
รวมถึงนางสาวกรยาเนี่ยนั่งอยู่คือก็ไม่รู้ตัวไง
เออนี่แหละไม่คิดนะว่าอีกฝ่ายนึงจะมาก่อเหตุยิง
เพราะว่าเอาจริงตอนที่ตั้งใจจะไปเคลียร์เนี่ย
ถามว่าฝ่ายคุณมีอาวุธไหมมีเหมือนกัน
แต่มีมีดแค่เล่มเดียวแล้วไม่ได้คิดว่าจะไปหาเรื่องไง
ถึงแม้ว่าจะวนไปอยู่ตรงนั้นสองสามรอบก็จริง

เอาฟังนางสาวกัลยาฝั่งคนเจ็บหน่อยค่ะ แล้วมาเรามากันกี่คนอะ มาเพื่ออะไรอะตอนนั้น สี่คนค่ะ ก็เหมือนอยากไปคุยกับเขาเฉยๆเพราะลงไปก็ไปเรียกเขาแค่
เดียวนะคะอาวุธอะไรไม่มีเลย เห็นเขาบอกว่าเราเรายิงปืนก่อน โอ้ไม่มีอะค่ะลงไปดูกล้องได้เลย เออนะฮะก็คือข้อมูลจากสองฝั่งยังไม่ตรงกัน
ค่ะนะครับฝั่งผู้บาดเจ็บก็บอก
พยายามที่จะเข้าไปเคลียร์ไปพูดคุยนะฮะ
แต่ฝั่งของนายทิติพงศ์ซึ่งเป็นมือยิงกับลูกชาย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเห็นฝั่งเห็นกลุ่มนี้
วนเวียนอยู่หน้าอู่ซ่อมรถ
แล้วก็ยิงปืนใส่อู่ซ่อมรถของเขาก่อนหนึ่งนัด
จากนั้นก็วนเวียนมาที่หน้าอู่ซ่อมรถของเขา
ตัวลูกชายของผู้ยิงก็เลยตะโกน
ตะโกนบอกพ่อพ่อพ่อมันมาแล้ว
เอาปืนมา เอาปืนมาด้วย แล้วพ่อเนี่ยก็จัดการยิงทันทีนะฮะ
ต่างฝ่ายก็บอกยังไม่ตรงกันนะ

แต่ว่าฝั่งมือปืนบอกว่าเขาไม่ได้มาเคลียร์
เขายิงใส่ร้านใส่อู่ผมก่อน
แต่ว่าเรื่องนี้คืออาการของนายวิโรธ
นายวิโรธตอนนี้อาการก็สาหัสที่สุดนะคะ
แล้วทางด้านรักษาการผู้กำกับสพบางปะอินเนี่ยนะคะ
เขาก็พูดให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้
บอกว่าการกล่าวอ้างว่าคู่กรณีมีการใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาก่อน
จากการตรวจสอบแล้วไม่พบหลักฐานนะคะคุณผู้ชม

ดังนั้นก็ต้องนำตัวผู้เป็นพ่อคือนายถิติพงศ์ผู้ก่อเหตุ
ไปแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบสวนคนเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวบ่ายนี้ผู้ต้องหาก็จะบ่ายนี้ตำรวจจะคุมตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ